คุณผู้ชมกลับไปดูบรรยากาศวันเด็กกันหน่อยนะ

นี่เราแอบอ้างตัวว่าเป็นเด็กเหรอเนี่ย
ใช่ต้องบอกว่าที่สนามกีฬาแห่งประเทศไทย
เขาก็มีการจัดกิจกรรมวันเด็กกันเหมือนกัน

ไปติดตามพร้อมกันกับคุณชูศักดิ์วงทองดี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาค่ะ

อากาศช่วงเช้าวันนี้ถือว่าเย็นสบายนะครับ
แก่การพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเป็นอย่างมากเลยนะครับ
โดยที่การกีฬาแห่งประเทศไทยปีนี้ถือว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่เฉก

กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกา
โดยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานเปิดงาน
บริเวณด้านหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
พร้อมคณะผู้บริหารของกกทและนักกีฬาทีมชาติไทย
ไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลอย่างชาริล ชัปปุย ปีโป้ ศิโรจน์ ฉัตรทอง และอดิศร พรหมรักษ์

นำโดยแนนทัศน์ดาวนึกแจ้งและพรพันธ์เกิดปราด
กิจกรรมหลักที่กกทจัดขึ้นให้กับเด็กและเยาวชนในวันนี้นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีและการประกวดร้องเพลง
หรือการตอบปัญหาและเล่นเกมชิงรางวัล
รวมถึงการแข่งขันกีฬาถึงเจ็ดชนิดด้วยกันครับ

เด็กจะมีโอกาสลงสนามราชมังคลากีฬาสถาน

ร่วมเปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆด้วยครับ

กันอย่างเต็มที่ครับตลอดทั้งวันเรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ปกครองจำนวนมากที่ต่างพาบุตรหลานเดินทางมาร่วมงานตั้งแต่ช่วงเช้าครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพูดถึงกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้กันครับ
ครับสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ ปีนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยก็จัดหนักเหมือนเดิม เราถือว่า เราทำนี่เพื่อเด็กเพื่อให้เด็กเยาวชนเนี่ย จะได้เติบโต นะครับ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า ครับอยากเชิญชวนนะครับผู้ปกครองครับ ที่ยังมาไม่ถึงนะครับบริเวณบริเวณละแวกนี้หรือที่ห่างออกไปนะครับ
เที่ยงจบนะ ผมจัดจนเด็กกลับ นะครับ ปกติจะต้องบ่ายสี่โมง กีฬาต่างๆเนี่ยห้าโมงหกโมง นะเจ้าหน้าที่ของผมก็จะคอยจัดคอยบริการ สำหรับงานในวันนี้จะมีไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับซึ่งผู้ปกครองที่อาศัยอยู่ในย่านรามคำแหงหรือใกล้เคียงยังสามารถพาบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็กที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้
จะได้รับความสุขกันอย่างทั่วหน้านะครับจากการจัดกิจกรรมวันเด็กในปีนี้นะครับชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ